ส่วนเรื่องนี้เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจสงขลานะคะ
เขาบุกเพลิงพักริมทางรถไฟ

เห็นผู้ต้องหาพร้อมเพื่อน นั่งเสพยาเสพติด
เสพยาบ้ากันก็เลยรวบตัวได้ยกแก๊งเลยอะค่ะ

ค่ะก็เลยชวนเพื่อนไปรักทรัพย์อีก
ก่อนถูกจับเนี่ยเขาชวนเพื่อนมาร่วมวงเสพยาบ้ากัน
เพิ่งไปขอเงินแม่มาเล่นยาเขาบอกว่า
เพราะพ่อขอร้องน้องสาวก็เพิ่งเสียชีวิตไป
แต่กลับไม่ทันแล้วค่ะเนี่ยมาถูกจับกุมซะก่อนนะคะ น้องเสียงผม บอกว่าเออเลิกกันน้องเสียไม่นั่นที่อะครับ น้องเสียประมาณเดือนวาเลยครับ แมมโรมีไม้อยู่มีไม้จับเราหรอ อ๋อเขาบอกเลย เห็นไหมนี่ไหม ไม่รู้ไปไหนโอเคเออจ่าย เพื่อนวานะ บ้านอยู่นี่ไม่รู้นี่ไปไหนหญิงนะเออเห็นไหมหมอบตัวได้เลย โลกับเขาบอกเลยครับ ไม่รู้ไปไหน กับผมบังโล
ตำรวจค่ะนำตัวทั้งห้าคนเลยนะคะไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกาย
แล้วก็ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสภ.หัดใหญ่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ